Keyword สำหรับการมีสุขภาพดีนะคะเมจิมองว่ามันคือการลงทุน
ซึ่งหลาย ๆ คนคิดว่าเราจะต้องลงทุนในเรื่องของเงินอย่างเดียว
ถามว่าใช่ไหมใช่แต่ว่ามันไม่ใช่ทั้งหมดนะคะสำหรับ
ก็คือการลงทุนอีกอย่างหนึ่งก็คือลงทุนในเรื่องของเวลา หลายๆ
คนมักจะบอกว่าเราไม่มีเวลาออกกำลังกาย เราไม่มีเวลาทำนั่น
ทำนี่ซึ่งจริงๆแล้วทุกๆคนมีนาฬิกาชีวิตเท่ากันหมดนะคะเมื่อ
เนี่ยคุณสามารถอย่างเช่นอะไรบ้าง แทนที่คุณจะเอาเวลาในการชอบ
นั่งดูละครอาจจะลงทุนสักประมาณ สิบห้า นาทีมาออกกำลังกายอันนี้
เขาเรียกว่าแบ่งเวลานาฬิกาชีวิตของเราทอนออกมาในการที่
จะเริ่มของการมีสุขภาพดีนะคะ พอลงทุนเวลาแล้ว เราต้องลงทุนใน
เรื่องของความอดทน เพราะอย่าลืมนะคะว่าการที่เราจะเริ่ม
ต้นเปลี่ยนอะไรใหม่ๆที่เราไม่เคยทำนั้นน่ะมันจะต้องพบเจอกับ
อุปสรรค ซึ่งมันเป็นสิ่งที่มันจะต้องเกิดขึ้นเสมอ เพราะ
ฉะนั้นความอดทนตรงนี้เนี่ยหากเรามีและเรารู้สึกว่าที่จะ
ต้องต่อสู้กับมันแล้วแล้วก็ตรงนี้เราถือว่าลงทุนแต่ถ้า
เกิดว่าเราคิดที่จะเริ่มต้น แล้วคิดที่จะ success เลยในจุด
เริ่มต้นตรงนี้จะเป็นเรื่องที่ยากมากๆ เพราะการที่เราจะทำ
อะไรในจุดเริ่มต้นที่เราไม่เคยทำมาก่อนแล้วเราคิดจะ
Success เนี่ยแหละนี่คือจุดอันตรายเพราะฉะนั้นนะคะการที่เรา
ก้าวของเรานะมันจะค่อยๆพัฒนาช้าๆ อันนี้คือการลงทุน
ความอดทน ต่อมาก็คือการลงทุนเรื่องแรงนะคะ การออกกำลัง
กายไม่ใช่เรื่องง่าย และอีกอย่างก็คือมันไม่ใช่เรื่องยาก
ถ้าเราจะต้องลงแรงกับมัน หลายๆคนกลัวที่จะเหนื่อย กลัวที่จะ
รู้สึกมันมีความเหนื่อยเกิดขึ้น ซึ่งตอนนั้นถ้าเกิดเรารู้สึกกลัวแล้วแล้วก็แปลว่าเราไม่อยากจะลงแรงกับมัน ทุกอย่างนะคะ การออกกำลังกายสิ่งที่มันตกขึ้นคือหัวใจของเราจะต้องเต้นเร็วขึ้น เราจะต้องหายใจหนักขึ้น การที่เราเริ่มต้นทำอะไรครั้งแรกแน่นอน เราได้ลงแรงไปแล้วแต่ว่าพยายามอย่าไปคิดว่า
การลงแรงนั้นนะคือสิ่งที่มันเลวร้ายนะคะ เพราะเมื่อไหร่ก็
ตามที่เราออกกำลังกายแล้วเรามีอาการหายใจหนักขึ้น หัวใจ
มันเต้นเร็วขึ้นมีอาการหอบมากขึ้นตรงนั้นถือว่าร่างกาย
ของเรามันได้เอาแรงออกมาใช้ แต่ถ้าเกิดสมมติว่ามันไม่
ไหวจริงๆก็ขอให้พักให้หายเหนื่อยแล้วก็เริ่มยกต่อไปทำ
อย่างนี้ไปเรื่อยๆกี่รอบก็ถือว่าตรงนั้นถือว่าเราได้เอา
แรงไปใช้ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่กล้าลงแรงไม่อยากจะมี feel ออก
กำลังกายที่รู้สึกเหนื่อยเลย แบบนั้นเราก็จะไม่ได้อะไรเลย
ค่ะ ต่อมาก็คือการลงทุนความเพียร ความเพียรคืออะไร ขยัน
ทำเป็นประจำสม่ำเสมอ การที่เราจะออกกำลังกายที่ดีหรือ
การที่มีสุขภาพรูปร่างที่ดีหรือว่าสมส่วนได้เนี่ย เมจิมักจะ
เจอหลาย ๆ คนถามว่าทำกี่วันถึงจะเห็นผลต้องออกกำลังกาย
กี่เซตต้องออกกี่ชั่วโมงถึงจะเห็นผลต้องกินอาหารกี่วัน
อันนั้นคือการที่เราจะมีสุขภาพดีมันไม่เหมือนการสั่งจ่าย
ยารักษาโรคที่เหมือนกับว่าเมื่อเรากินยาแล้วพอหมดครบ
อายุยา พอเราเลิกกินโรคนั้นก็หายขาด สุขภาพไม่ใช่แบบนั้น
ค่ะ ความเพียรคืออะไรเราต้องเมื่อเราได้สิ่งสิ่งนั้นมาเราต้อง
รู้จักขยันทำเป็นประจำสม่ำเสมอ จนเข้าไปเป็นอุปนิสัยของ
เรา เพราะอย่าลืมว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือเมื่อ เราได้สุขภาพที่
ดีมาแล้ว หรือว่าเราได้รูปร่างหรือน้ำหนักที่ดีของเรามา
เรียบร้อยแล้ว แต่เราหยุดการกระทำหรือความต่อเนื่องนั้นเนี่ยสิ่ง
ที่เราได้มามันก็จะจากเราไปเหมือนเดิม สิ่งสำคัญที่สุด
จะต้องทำก็คือความเพียรความต่อเนื่องสม่ำเสมอ ไม่ใช่ว่า
ทำกี่วันเห็นผลไม่ใช่ว่าออกกำลังกายกี่ชั่วโมงถึงเห็น
ผล หลักการก็คือการทำอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอนั่นเองค่ะ